สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
คุณผู้ชมครับเคยนั่งไหมครับรถตู้

เป็นรถตู้แบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือลีลาของคนขับรถตู้ครับ
ที่แม่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ

แม่แม่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบรถตู้ยุคใหม่เลยนะครับ

นั่งไปด้วยอิ่มกล้วยไปด้วยครับ

เมียวมันไม่ง่ายนักหรอกแม่สาวน้อย
แม่แม่พี่แมวเหมียวแกล้งหนูหนูสะดุดล้ม
เปล่านะเหมียวไม่ได้ทำนะคุณแม่

ทีหลังอย่าทำนะนิสัยไม่ดีรู้ไหม

ไปไหนไปหาสาวไม่ได้เลยครับ
ชีวิตน้องหมาอย่างผมต้องรอเจ้านายมาปล่อยอย่างเดียว
ไม่ไม่ผมอยากได้อิสรภาพ
จะลีลาไปไหนจะดราม่าไปไหนพี่หมา

แหมเรียกร้องความสนใจ
แค่วางเชือกไว้ข้างบนเฉย

ก็เลยบำรุงกำลังด้วยกาแฟเย็นๆสักกระป๋องครับ
พอดื่มแล้วน่าจะคึกคักออกไม่ได้สิครับคุณผู้ชม
ใครก็ได้ครับช่วยเอาหัวผมออกจากกระป๋องด้วยครับ

เนาะพ่อคุณพี่จะกลัวอะไรกันนักหนา

ค่อยเขย่งตาต้องไวมือขวาถือตะหลิว
มือซ้ายถือกระมังมั่นใจ
เอ้าวิ่งหลบหลบไปซะงั้นเอา
ค่อยๆส่องเฮ้ย
ยกขา วิ่ง ยกกราด
จะกลัวอะไรพ่อคุณ

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ
นี่แหละครับสีสันข่าวเช้านะครับ

สาระบวกความฮานี่แหละครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับวันนี้ทิเป้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ